ค่ะก็ขอบคุณน้องแจ๊กกะลินนะคะที่ นึกถึงพี่นะคะ แล้วก็ให้พี่มา ทำคลิปสัมภาษณ์ตัวเอง
คิดตังค์สามพันนะแจ็คกะลีนค่าเปิด production ช่วงนี้ร้อนเงิน
แซวเล่นค่ะ ก็สำหรับละคร feedback ตอนแรกถือว่าดีเลยนะคะ คนส่วนใหญ่ก็จะชมแล้วก็บอกว่า
น่ารักดีหมากมิวแล้วก็ดูง่ายไม่เครียดดีเหมาะกับช่วงที่ต้องเก็บตัวหรือหรือ
เอาตัวเองอยู่ที่บ้านในช่วงที่ไปทำงานข้างนอกไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะก็ก็คลายเครียดได้ระดับหนึ่ง
ดีใจค่ะ ส่วนติก็มีค่ะ ก็จะมีติเป็นบางข้ออะไรเงี้ย ซึ่งแอนก็จะเก็บไว้ปรับปรุงอะค่ะ
แอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำการบ้านโปรโมทละครกับทีมงานอยู่ที่บ้านนะคะ ดีใจค่ะก็ชื่นใจเพราะว่า
โอ้ยละครทำมาเกือบสองปีได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะทำมาปีกว่า
แล้วรออีกก็เกือบสองปี ก็อยากให้คนรีบดู แล้วก็หลังจากนี้ก็จะมีอะไรน่ารักน่ารักอีกเยอะเลยค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนแบบว่าประกบดูไปพร้อมๆกันอย่างนี้เรื่อยๆ จะได้เห็นความน่ารักความชื่นใจในตัวละครของเรื่องนี้นะคะ
แล้วก็ช่วงนี้แอนเองก็ไม่ไม่ได้ไปไหนเนาะก็อยู่บ้านนี่แหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีอาจจะออกไปเดินซื้อของมาเก็บไปกินที่บ้านบ้างนะคะ แล้วก็ ส่วนเรื่องการติดตามเรื่องข่าวโควิดเนี่ยก็ยังติดตามอยู่ต่อเนื่อง
แล้วก็ยังเห็นการทำงานของคุณหมอคุณพยาบาลแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ว่ายังคงทำงานหนักกันอยู่
ซึ่งแอนก็ขอส่งกำลังใจให้นะคะ ทราบเลยว่าทุกคนต้องแบบเหนื่อยแล้วก็ทำงานหนักมาก บางคนอาจจะไม่ค่อยได้กลับไป หาญาติหรือหาคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านคงจะคิดถึงกันน่าดู ก็แอนเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็เชื่อว่าเราในฐานะที่เป็นประชาชนคนหนึ่งเนี่ยใจจริงก็อยากลงไป ช่วยคุณหมอรักษาคนแต่เราทำสิ่งนั้นไม่ได้เลย